ว่าล่าสุดนั้นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับ
หลังจากที่จบเกมกระชับมิตรระหว่างเวียดนามกับซีเรีย
ซึ่งซีเรียนั้นเป็นคู่แข่งของไทยในรอบรองชนะเลิศที่จะเจอกันในวันที่สาม
ซิโก้บอกว่าถึงแม้ว่าซีเรียจะบุกไปแพ้เวียดนามศูนย์ประตูต่อ
แต่เชื่อว่านั่นไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงของซีเรียครับ
ก่อนที่จะพบกับทีมชาติซีเรียนะครับในฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่
ในวันที่ สาม มิถุนายนนี้เวลา ยี่สิบ นาฬิกาครับ
โดยการฝึกซ้อมนะครับซิโก้ได้เน้นย้ำในเรื่องของการลงทีมเป็นพิเศษ
โดยใช้เวลากว่า สอง ชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นครับ
ทั้งนี้ซิโก้เผยว่าหลังจากได้ดูเกมอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติซีเรีย
บุกไปแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามศูนย์ประตูต่อสองว่า
อาจไม่ใช่ฟอร์มที่แท้จริงของซีเรียนะครับ
เพราะว่าเคยเห็นฟอร์มจริงในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก

โดยจุดแข็งของซีเรียก็คือมีผู้เล่นที่แข็งแรงนะครับ
แต่ก็พอเห็นจุดอ่อนอยู่บ้างในการรับมือ
แต่อย่างไรก็ตามก็ได้เตือนลูกทีมนะครับว่า
ไม่ประมาทและจะมีการซ้อมยิงจุดโทษเอาไว้ด้วยเช่นกัน

รายการนี้ถ้าหากเสมอกันใน เก้าสิบ นาที
จะไม่มีการต่อเวลานะครับจะดวนจุดโทษตัดสินทันที
หลายคนคงคิดว่าเวียดนามชนะ ซีเรีย สองศูนย์
ไทยเคยชนะเวียดนามมา สามศูนย์
คนก็ตีกันไปว่าไทยจะต้องชนะ ห้าศูนย์ นะครับ
จริงแล้วฟุตบอลมันไม่สามารถเทียบตะยางได้
แต่เราก็มีความ มุ่งมั่นที่จะเก็บแต้มให้ได้

หวังอย่างยิ่งนะครับเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
การแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับครั้งนี้
อยากให้แฟนบอลชาวไทยมามาชมที่สนามเยอะๆเพราะอะไร
เพราะว่าสามทีมนี้เป็นทีม
ก็คือผ่านการเล่นฟุตบอล

ฉะนั้นเกมจะสนุกเกมจะมัน
แล้วเราคิดว่าอยากให้ทุกคนมาร่วมกัน

ครั้งที่ สี่สิบสี่ นั้นจะเริ่มด้วยรอบรองชนะเลิศครับ

ผู้ชนะครับจะไปตัดสินแชมป์ในวันที่ ห้า มิถุนายนไทยรัฐทีวีนะครับ

เชียร์ทีมชาติไทยให้คว้าถ้วยพระราชทาน
เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ด้วยการติดแฮชแท็กแชมป์เพื่อพ่อ
ผ่านเฟซบุ๊คทวิตเตอร์หรือว่าอินสตราแกรมนะครับ

ที่จะให้คุณผู้ชมนั้นเป็นผู้โหวตให้กับนักเตะในดวงใจ
เป็นนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชนครั้งที่สองนะครับ

จากนั้นครับกดโหวตนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชนที่คุณชื่นชอบครับ จากนั้นกดแชร์ผลโหวตผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณครับ พร้อมกับติดแฮชแท็กไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์และแฮชแท็กนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชน
โดยนักฟุตบอลที่ได้คะแนนการโหวตสูงสุดนะครับ
จะได้รับถ้วยรางวัลนักฟุตบอลไทยขวัญใจมหาชน

สงวนสิทธิ์การโหวตหนึ่งท่านต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ

จนถึงวันที่ห้ามิถุนายนนี้นะครับ

ก็ประกาศผลในรายการทวงบลังคิงส์ครับ